ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลง
ลดลงลดลงลด รายการต่อไปนี้เป็น
รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสาน
อบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก

มหาสนุกกลับมาแล้วครับ
กลับมาแจกความสุขให้ลุงป้าน้าอากันอีกครั้ง
ที่นี่เลยจังหวัดสุรินทร์
และวันนี้ครับเราก็เปิดรายการด้วยการแสดง
จากทีมรวมดาวสาวสวยเซ็กซี่ที่สุด

ความสนุกสนานกันต่อเลยดีกว่าครับ

คนนี้มันช่างมีความสุขเหลือเกิน

ว้ายว้ายว้ายว้ายว้าย สวัสดีครับ
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน

มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง
อบตมหาสนุก
และวันนี้นะครับอบตมหาสนุกนะครับ

ลันลากันถึงหน้าอบต.

สนับสนุนอบตของท่าน

มีการเลี้ยงช้างมากที่สุดในจังหวัดสุรินทร์
เราอยู่กันที่อบตกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
และวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ

โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเฮ้ยคุณมาเท่มาก
ตอนแรกผมก็มาแบบพี่นี่แหละ

ช้างแวะเอางวงกินหญ้า
ผมล่วงจากข้างหลังมาอยู่ตรงงวงครับผม

ไม่ต้องตกใจไปครับพี่ลิง
เพราะเรามีฮีโร่คนเก่งคนดีสีอบต.
มาช่วยแล้วล่ะครับ
หรือยังเนี่ยโอ้ยตายตายตายโอ้ย

สร้างความเดือดร้อนให้กับอบตอ๋อนะครับผมสร้างความสนุกสนานดี

ช้างนี่เลี้ยงกันเยอะมากเลยครับท่านนายก
ช้างนี่เป็นช้างมรดกตกทอดมานะครับ อ๋อคือบ้านท่านนายกเลี้ยงช้างอยู่แล้ว โอ้ อืม

ใครเอาลุงผมมาทรมานอย่างนี้ครับผม

เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ก็มีของดีเอาไง

แล้วก็เป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับพี่
แล้วก็มีนักแสดงสาวสวยของเราแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆครับพี่แจ็คครับ ครับพี่
รื่องราวดีๆของกระโพ
จะมีอะไรบ้างไปชมครับ

ที่นี่เนี่ยมีการเลี้ยงช้างเป็นจำนวนมาก

จะมีการจัดงานแสดงมหัศจรรย์ช้างสุรินทร์
เพื่ออนุรักษ์วิถีชีวิตความผูกพัน

ยิ่งใหญ่ตระกาลตาแบบนี้เนี่ย
บอกเลยว่าเขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะ

เรียกว่าเกินครึ่งหนึ่งของงานครับ
ก็มาจากตำบลกระโพนี่แหละครับ
อบตกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
มีทั้งหมด ยี่สิบ หมู่บ้าน

และมีประชากรทั้งหมด

ล้วนแต่เป็นชาวสวยหรือชาวกุย
มีภาษาพูดเป็นของตัวเอง
และมีความสามารถในการฝึกช้าง
แถมยังเลี้ยงช้างแบบเป็นลูกเป็นหลาน
อยู่ร่วมชายคาเดียวกันแทบทุกบ้านเลยล่ะครับ
เรียกว่ามีวิถีชีวิตผูกพันกันมาอย่างช้านานครับ

รุ่นปู่ย่าตายายนู่นนะครับ
เขาพากันเข้าป่าไปหาช้างและนำมาเลี้ยงไว้
จนออกลูกออกหลานเยอะแยะมากมาย
ทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั่นเองล่ะครับ
และที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางแห่งนี้นี่แหละครับ
ที่เป็นศูนย์รวมเรื่องราวและวิถีชีวิตของคนกับช้างไว้อย่างชัดเจน
ทั้งการพาช้างมาอาบน้ำ
แถมที่บ้านตากลางแห่งนี้เนี่ย
เขายังจัดฝึกอบรมการผลิตและแปรรูปกระดาษมูลช้าง
ให้แก่ชาวบ้านและนักเรียนเยาวชนในพื้นที่
ได้เรียนรู้กระบวนการผลิตกระดาษมูลช้าง
และการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าของที่ระลึก
เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชน
รวมทั้งเจ้าของช้างและควานช้างในท้องถิ่นอีกด้วยล่ะครับ
ถึงคิวของดีของเด็ดอย่างผลิตภัณฑ์จากช้าง
เขาก็มีจัดมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชมอย่างหลากหลายเลยล่ะครับ

ต้องหาซื้อจากร้านที่มีใบอนุญาตเท่านั้นนะจ๊ะ
และที่ตำบลกระโพเนี่ยครับ
ไม่ได้มีดีแค่เรื่องช้างเท่านั้นนะ
ถ้าหากอยากท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตรแล้วก็
ต้องมากันที่บ้านหนองบึงครับ

ที่นี่เนี่ยครับปลูกทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่
แถมยังปลูกผักอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรับประกันได้ว่า
ปลอดสารเคมีแน่นอน
และที่เห็นแม่กำลังปั้นอยู่เนี่ย
ก็คือขนมขี้หมาครับ
เฮ้ย ใช่แล้วล่ะครับได้ยินไม่ผิดแน่นอน
ขนมขี้หมาครับเป็นอาหารทานเล่นที่ทำมาจากข้าวตากแห้ง
รสชาติก็หวานมันหนึบเหนียวเคี้ยวเพลินทีเดียวล่ะครับ
เรียกว่าครบคันทั้งแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรแบบพอเพียง
ผลิตภัณฑ์โอท็อปและขนมพื้นบ้านแบบนี้ครับ
จะรอช้าอยู่ใยมาสนุกสนานกับน้องช้างที่ตำบลกระโพกันได้เลยครับ
ของดีของเด็ดเต็มไปหมดเลย
เห็นอยู่ด้านหลังนี่ท่านนายกก็คือรูปภาพ เป็นภาพวาดของช้างเด็กน้อย
ครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพของช้าง

อายุ สองสาม ปีนะครับที่เรากำลังหัดวาด

เราจะดูเขาเรียกว่าลักษณะช้างตัวไหนที่สามารถที่จะนำมาวาดรูปได้เพราะ

มีครับเราก็ต้องดูลักษณะช้างที่ว่าเป็นตัวช้างที่นิ่ง
เราก็หัดให้วาดอีกมือหนึ่งเราก็มีกล้วยไว้เป็นรางวัล
เวลาเขาวาดเสร็จแล้ว เราก็เอากล้วยให้เขากินเป็นรางวัลครับอ๋ออ่าอ้าวนี่เป็นรูปนะฮะ ต่อ มาครับพี่แจ๊คอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ เป็นเป็นขนมนะครับ ครับ ผมครับพี่โอ้ ด้านนี้อะไรเนี่ยพี่ลิง

ลองชิมดูนะ ฮะอันนี้เป็นขนม ที่ทำ คล้ายๆเมี่ยงคำเลียนแบบ หวานๆเค็มๆลองดูลองลองดูลองดูครับผม ครับ ผมนะฮะ มามา คล้ายๆเมี่ยงคำออกหวานๆหน่อยต้องลอง ต้องลองต้องลองครับท่าน ผมขออนุญาตครับท่านครับกรีดการ์ดคิดว่าฉันจะกินละเซ่โธ่ ผมรู้หรอกท่านพี่ลิงขี้ช้างใช่ ไหม เอออันนี้ ขี้ ช้างแต่เขาเอาที่อะไรเขาเรียกอื่นๆออกไปแล้วใช่ไหมท่านนายก

อันนี้เป็นเสื้อ ของวัยรุ่น

ไม่ใช่ครับนั่นนั่นแขนน้องครับ

นี่เขากำลังโชว์เสื้อยืดเคพีแก๊ง
เสื้อยืดเนื้อผ้าดีมีความหมายครับ

ต้องไปถามท่านนายกแล้วล่ะครับ
เค พี Gang อะไรครับ ย่อมาจาก

เสื้อนี้เราทำมาที่ให้กลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ

คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนไม่ได้มีเสื้ออันนี้

สรุปว่านี่นะคือเสื้อยืดกระโพแก๊ง
เสื้อยืดที่เป็นสัญลักษณ์ของความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านอบตกระโพแห่งนี้นี่เองล่ะครับ

คือตอนนี้ไม่ใช่แค่วัยรุ่นเห็นมีบอกว่ามันเกินกว่าวัยรุ่นคือทั้งทุกบ้านแทบจะมีเสื้อนี้หมดเลย

ใช่ฮะ แน่ อ้าวนี่ขอบ

อันอันนี้ นี่คือผักพายนะครับ

นี่มีสองอย่างถ้าไม่อร่อยก็หิวมาก

ท่านครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปล่อยให้พี่ลิงเขาทานก่อนนะครับผมนะครับ
หลังจากที่ทานผักเขาเรียกว่าพื้นบ้านกับน้ำพริกไปแล้ว

อันนี้เขาเรียกขนมขี้หมูนะครับ
ลักษณะผมว่ามันจะคล้ายๆบัวลอยไหม

ต้องแตะลิ้นก่อนครับผมนะฮะว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า

ตัวแป้งและไส้ท่านคิดถึงขนมต้ม
แต่ไม่ได้เอาไปคลุกมะพร้าวขูด
เอามาใส่ในน้ำน้ำตาลอ้อย

ท่านนายกเนี่ยเขาแอบทราบมาว่า
พี่แจ็คของเราเขากลัวกบ
เมนูต่อไปเนี่ยเขาก็เลยจัดให้พี่แจ็คโดยเฉพาะเลยล่ะครับ
อันนี้ อันนี้อะไร ตับอ่า อ้าวนี่ดิ
อันนี้เป็นภาษาพื้นบ้านนะครับเขาเรียกอังอากูดนะครับ

บ้าแล้วพี่ไอ้

อย่าไปคิดว่าเป็นกบกระโดดตามคลองสิ

ผมว่ามันเนื้อเขาจะเหนียวหน่อยนะ

ขอกินนงกินน้ำอะไรให้มันเรียบร้อยหน่อยครับผม

ไม่ใช่ว่าทีมงานไม่ดูแลครับพี่ลิง
แต่ท่านนายกเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสาวสวยมาช่วยดูแลแล้วตั้งหากเรา

เดี๋ยวผมจะพาคนมาเปิดให้นะครับพี่

เชิญเลยครับ มามามา ครับผมมามา
น้องมามาอะเจอแล้วพี่ลิงนี่ ไหนไหน
นึกว่าใครก็น้องคนนี้แหละที่จะคอยเปิดขวดเปิดน้ำให้เรา

ถ้ามาที่นี้จะเป็นสาวสวยในกระโพครับเปิดให้ครับ ฮะ จะเปิดได้ยังไงพี่ช้างเปิดขวดไม่มีทางหรอกโอ้โหแล้วเปิดหล่นแล้วน้ำหล่นเอา เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ต้องทานนะครับ
ดื่มก่อนคุณเป็นพี่ผมคุณดื่มก่อน
คุณเป็นน้องผมเสียสละให้คุณดื่มก่อน
แต่ในเมื่อในรายการนี้คุณเป็นพิธีกรผมเป็นแขกคุณกินก่อน
แต่ผมเห็นแล้วว่าถ้าคุณเป็นแขกรับเชิญผมกินก่อนผมเสียมารยาท
และในเมื่อเราสองคนมาเยือนบ้านท่าน ท่านดื่มก่อนครับผม
อ๋อเหรออ่าอ๋อเปลี่ยนเรื่องเลยไม่อยากกินไม่อยากกิน เปลี่ยนเรื่องโถ่เอ้ยมีของมาโชว์ใช่ไหมฮะ อ้าวงั้นเราไป ครับ ครับผม ครับ

เย้

ขอโชว์ หมุน
วงควงฮูลาฮูป

เฮ่น้องช้างแต่ละเชือกเนี่ย

เฮ่น้องช้างแต่ละเชือกเนี่ย
เฮ่น้องช้างแต่ละเชือกเนี่ย

น้องช้างแต่ละเชือกเนี่ย

ปตามเลยล่ะครับโดยเฉพาะพี่

มาทางนี้โอ้ปรบมือ ครับผม

ครับ ลองโยนได้นะครับอันนี้
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ สู้ๆครับ
ครับ อ้าว อ้าว สนุกจัง เลย เออ ไม่

เราถอดแว่น
ทางอยู่ไหน ถ้าจะชม
โชว์ช้าง จะไป
ชมที่ไหนครับ ชมที่

หมดเลยอะใครสนใจนักท่องเที่ยว

ที่นี่ดูปราสาทหินแล้วก็มาเที่ยว ครับพี่ครับ

ช่วงหน้ามาอบตขอปรุง
ย